ไปดูสาวสวยเซ็กซี่อย่างยิปซีคิเรติกันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนมองว่าลุคใหม่ที่ดูเซ็กซี่ขึ้นเนี่ย
กลายเป็นสาวร้อนแรงกลายเป็นสาวลุกแรงเลยหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องความลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะ

บอกว่าเธอชอบทั้งผู้หญิงแล้วก็ชอบทั้งผู้ชาย
ในวงการบ้านเราเรื่องความรักเดี๋ยวนี้ก็

แบบเปิดตัวแบบนี้ยังไม่ค่อยมีนะคะ
ไปฟังยิปซีกันหน่อยดีกว่าค่ะ
มันก็แล้วแต่คนนะแต่เราไม่ได้มองว่ามันคือคำว่าแรงคืออะไร
สำหรับเรามันก็แค่พูดในสิ่งที่เราเป็น
พูดเหมือนแบบมันเหมือนแบบชอบกินไอติมรสนี้
อย่างนี้ค่ะมันก็เป็นการบอกเล่าเฉย
ไม่ได้แบบเป็นการว่าหรือพูดจะให้ร้ายใคร

เรื่องความรักมันก็เป็นรสนิยมกันว่ากันไปนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์กับเพื่อนชายคนสนิทอย่างช้อนจินดาโชธนี่นะคะ
ที่มาโพสต์อวยพรกันวันเกิดสิบสองสิงหาคม

วันเกิดที่ผ่านมาก็มีพี่ช้อนมาโพสต์มาเมนต์
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะก็ลงรูป
เป็นโอกาสพิเศษก็เหมือนกับเพื่อนทุกคน

ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็จะเห็นว่าเขาอวยพร
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน ค่ะ แบบนี้เนาะ

ส่วนหนุ่มที่จีบเธอมาทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าจะเป็นช้อนจินดาโชธเองนะคะ
ก็รู้นะว่ายิปซีเองก็มีเรื่องราวความรัก

ไม่ได้เป็นเรื่องที่เธอปกปิดนะคะ